ดูประเด็นปัญหาทางสังคมกันหน่อยนะคะ
ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งปัจจุบัน

ย้อนกลับไปเจ็ดปีก่อนหน้านี้
เธอบอกว่าเธอเหมือนตกนรกทั้งเป็น

โดนพ่อแท้ของตัวเอง
ข่มขืนกระทำชำราวย่ำยีเจ็ดปี

และโดนพาไปทำแท้งทั้งสองครั้งเลยนะ

ไปหาแม่ที่บางสะพานประจวบ

ย้ายกันไปอยู่ที่บางสะพานประจวบนะคะ

ตำรวจสามารถจับกลุ่มพ่อระยำ
ชั่วคนนี้ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม

สารภาพนะบอกว่าก่อเหตุจริง

แล้วที่ผ่านมามันมีคลิปเสียงมาด้วยนะ
คลิปเสียงคลิปหนึ่งเนี่ยเสียงของพ่อคนนี้ค่ะบอกว่าเนี่ย
เห็นไหมน้องเนี่ย ผมไม่ได้ไม่ได้บังคับนะน้องสมยอมเองและมีการทำข้อตกลงกันเลยนะคะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยน้องจะนอนหลับนอนกับพ่อเนี่ยก็คือมีเพศสัมพันธ์กับพ่อเนี่ย สามถึงสี่ครั้ง เขาทำข้อตกลงกันแบบนี้เลยนะ และ พ่อคนนี้เนี่ยระหว่างที่ตำรวจ ค่ะ เออๆค่ะ
สอบปากคำเนี่ยจังหวะหนึ่งคุณเชื่อไหม
รับนะแต่ก็ยังหน้าด้านนะ

แต่ว่าลูกเองก็ไม่ทำตามสัญญา

จะให้เรื่องนี้ตายตกไปตามกัน

จะให้เรื่องที่มันไม่ดีแบบนี้ในครอบครัวเป็นความลับไปจนตาย

คนเป็นแม่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าตัวเองมีลูกสาวสองคน
ซึ่งลูกสาวสองคนก็เป็นลูกของนายพร

ต่อมาตัวเองกับนายพรก็เลิกลากัน
ตัวเองย้ายบ้านมาอยู่กับสามีใหม่ที่บางสะพานประจวบ
ส่วนลูกก็เลยมีการตกลงกันว่าเอาล่ะลูกสาวก็อยู่กับพ่อแล้วกัน

ตัวเองถูกตำรวจจับกลุ่มในคดีอาญาและศาล
พากษาจำคุกสามปีเพิ่งพ้นโทษมาได้สองเดือน

ลูกสาวพอทราบว่าแม่พ้นโทษออกมาจากคุกแล้ว

ไปหาแม่ที่บางสะพานและตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง
ส่วนนายพรผู้ต้องหาวันนี้ตำรวจนำตัวนายพรมาสอบปากคำ
แต่ยังไม่นำตัวนายพรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ

นายพรยอมรับตลอดข้อกล่าวหา
แต่อ้างว่าไม่ได้กำลัง

ลูกสาวเป็นคนสมยอมเอง
ยอมรับนะส่วนเรื่องของการทำแท้ง

เคยพาลูกสาวลูกในไส้เนี่ย
พอมีอะไรกับน้องเสร็จปุ๊บน้องท้องถูกไหมคะ

ส่วนอีกครั้งหนึ่งที่น้องท้องเนี่ย
เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครพาไป
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ต้องหาใจอมหิตรายนี้หน่อยค่ะ
คิดยังไงบ้างเลยตอนนี้คิด สำนึกผิดไหม ตอนนี้ ตอนนี้ สำนึกผิดแต่ต่างดูไม่รู้ว่าจะสำนึกผิดหรือเปล่า มันหลายอย่าง อืม ไม่ใช่ผมผิดคนเดียว อืมไอ้ที่ว่าผมไม่ได้ผมผิดคนเดียวนี่ใครใครอีกด้วย อ๋อลูกสมยอมว่างั้น รู้ด้วย ใช่ เอ้าคุณผู้ชม นายพอเนี่ยบอกไม่ใช่ผมผิดคนเดียว
หมายความว่าตัวเองไม่ได้ผิดคนเดียว
ลูกสาวผิดด้วยที่มาสมยอมกับตัวเอง
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาลูกสาวด้วยสิ

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นซึ่งเป็นผู้สืบสันดาร
โดยขู่เข็นด้วยประการใด

กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนเอง

ยังไม่มีการนำตัวนายพรเนี่ย
ส่วนเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพพัฒนาสังคมจังหวัดเนี่ยก็รวมถึงบ้านพักเด็กด้วยเนี่ยนะ
ได้มีการนัดให้แม่ของน้องผู้เสียหายพาลูกไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
ก่อนที่จะเชิญตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเมืองชุมพรอีกครั้ง
และจะพาน้องไปชี้ที่จุดเกิดเหตุด้วยนะ